เรื่องฟ้าฝนกันหน่อยไปดูที่นครนายกซึ่งเมื่อคืนนี้เนี่ยมีฝนตกหนักลมกระโชกแรงแล้วตกนานด้วยนะคะก็ส่งผลกระทบกับร้านกาแฟดังร้านหนึ่งที่ทำให้เสียหายเพราะว่าหลังร้านเนี่ยดินทรุดตัวทรุดไปทั้งแถบเลยค่ะ
โอ้ นี่ไอ้ ขอบนี่ คือดินมัน ทรุดลงไปเลยเหรอ โอ้โหดูสิครับ ไปเลยคุณณัฐพงศ์ ไป ทั้งแถบเลยอะอ่า
คุณผู้ชมดูรอยแตกรอยแยกก่อน เนี่ยค่ะแล้วมันไปเลย
นี่มันเหมือนที่เราเคยเห็นในข่าวต่างประเทศเลยที่อินเดียหรืออะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
เนี่ยมันซุดแล้วก็ดึงอาคารไปทั้งหลังเลยนะคะหลังร้านกาแฟชื่อดังที่ปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่งนะคะ
ที่ตำบลศรีนาวาอำเภอเมืองนครนายกหลังร้านเนี่ยไปทั้งแถบเลยค่ะ
เสียหายหนักพอสมควรดินหลังร้านซุดไปเครื่องใช้ไฟฟ้าโดยเฉพาะคอมเพรสเซอร์แอร์หลายเครื่อง
ก็เสียหายค่ะนะพนักงานปั๊มน้ำมันเล่าบอกว่าเมื่อคืนนี้ตอนที่เขานอนอยู่ในห้องพัก
พนักงานฝนตกหนักมากจริงๆลมก็แรงด้วยแล้วสักพักหนึ่งได้ยินเสียงเปรี้ยดังสนั่นเลย
ก็เดินออกมาดูก็เป็นภาพอย่างที่เราเห็นเมื่อสักครู่นี้แหละค่ะ
ผนังร้านกาแฟซุดถล่มลงมาต่อหน้าต่อตาเขาเองเนี่ยก็ต้องรีบไปเอาลูกออกมาจากห้องก่อน
เพื่อความปลอดภัยเพราะไม่รู้มันซุดยาวไปถึงขนาดไหนต่อเนื่องไปถึงจุดไหนนะคะ
สาเหตุของดินซุดในครั้งนี้น่าจะเป็นเพราะว่าหลังร้านมีการเอารถแบ็คโฮมาขุดดินวางท่อระบายน้ำขนาดใหญ่
ซึ่งติดกับกำแพงหลังร้านกาแฟค่ะพอฝนตกหนักดินอุ้มน้ำไว้มากก็เลยเกิดการทรุดตัวนะคะ
เนี่ยค่ะเป็นแบบนี้เลยโอ้โหไปเห็นชัดเลยนะ ร่องรอยเนี่ยค่ะนะคะครับ
คือทางร้านตอนนี้ที่ได้รับความเสียหายก็เรียกร้องให้หน่วยงานที่รับผิดชอบงานก่อสร้าง
มาช่วยเยียวยาให้กับทางร้านด้วยค่ะ
ลมแรงครับผมฝนตกหนัก และทีนี้ สักพักหนึ่ง ได้ยินเสียงมันลั่นนะครับ
แล้วมันก็ล้มเลย ใช่ครับ เดินออกมาดูก่อน เดินเดินออกไปดูใช่ไหมครับ
ก่อนที่มันจะล้ม ครับ มันค่อยๆล้มลงไปหรือว่ายังไงครับ ไม่ค่อยครับล้ม
พึ่มทีเดียวเลย อืม แล้วก่อนหน้านั้นมันมีมีรถแมคโครมีอะไรมาขุดไหมครับ
ก่อนหน้านั้น ก่อนหน้ามีครับผม มีรถแมคโครมาขุดดินข้างหลัง ครับ ครับ ขุดชิดกำแพงเลยไหม
ชิดกำแพงครับผม น่าจะทำคลองระบายน้ำครับ เขามาขุดเพื่ออะไรอะครับ